ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดเลยนะฮะเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ คือความจริงคนในบ้านเนี่ยเขาไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนบ้านอยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุแค่สามร้อยเมตร แล้วมีเรื่องมีราวกันเองเนี่ยฮะกลับมาถึงบ้านตัวเองเนี่ยเอายิงกันตายซะแล้ว กค่ะ อืม ค่ะ ลายเป็นว่าที่จะไปไปงานแต่งกันเนี่ย
ต้องมาจัดงานศพกันที่บ้านนะครับ นี่คือฝ่ายที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ เที่ยงคืนสิบนาทีของคืนที่ผ่านมา นี่สภ.เมืองเลยได้รับแจ้งเหตุมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่บ้านนาอ้อตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลย ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต มีร่องรอยของกระสุนปืนขนาดเก้ามมนะครับเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัดนะฮะเก้ามมนะครับที่ยิงเข้าไป ผู้ที่ถูกยิง
เสียชีวิตชื่อนายอัธพล สมัตตะอายุสามสิบสี่ปี แล้วข้างๆศพของเขา ก็คือนายอัธพลเนี่ยมีขวานตกอยู่เล่มหนึ่ง นี่นะฮะ ส่วนมือยิงคนก่อเหตุชื่อนายเอกบุรุษจำรูนสิริ อายุยี่สิบห้าปีเป็นน้องเขยของนายอัธพล
คนนี้ฮะนี่คือนายเอกบุรุษนะครับนายเอกบุรุษนี่เป็นครูนะฮะเป็นครูอยู่ที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชัยภูมิ
เมื่อวานนี้กลับมาร่วมงานแต่งเพื่อนบ้านที่จังหวัดเลย นายเอกบุรุษเนี่ย บอกว่าก่อนเกิดเหตุ ตัวเขากับอัธพลผู้ตายซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่เมียของเขา ไปร่วมงานแต่งเพื่อนบ้าน ซึ่งอยู่ห่างกันแค่สามร้อยเมตรจากบ้านหลังเกิดเหตุที่อยู่ด้วยกัน
ทีนี้ไปมีปากเสียงทะเลาะกันในงานแต่งของเพื่อนบ้านนะฮะ นายเอกบุรุษบอกว่าตัวเขาเนี่ยเห็นว่าท่าทางไม่ค่อยดีแล้วตัดสินใจเดินกลับมาบ้านตัวเองดีกว่า ค่ะ
แต่อัธพลเนี่ยเดินตามมากลับมาที่บ้านระหว่างนี้ ภรรยาของผู้ตายก็พยายามเข้ามาห้ามเข้ามาแยกกันไม่อยากให้มีเรื่อง
แต่อัธพลไม่ยอมฟังไปหยิบขวานมาแล้วจะมาทำร้ายเขา นายเอกวรุษบอกว่าเขาตัดสินใจไปหยิบปืนมาเนี่ยยิงสวนใส่ไปหนึ่งนัดเพื่อป้องกันตัวอะไรประมาณอย่างนี้
อืม บอกแล้วว่าอย่าเข้ามานะ ก็คือ ทีแรกอะ มา มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็กินร้องสนุกสนานแล้วทีนี้ ก็ไม่รู้ทำไมอยู่ดี
มาฟันกลางโต๊ะเลยอะ กลางโต๊ะเลย
ก็ถือว่าเป็นเครือญาติกันนะฮะน้องเขยกับพี่เมียนะครับตำรวจ
ก็คุมตัวนายเอกบุรุษไปสอบสวนไปดำเนินคดีต่อที่สพเมืองเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เราได้คุยกับกู้ภัยที่มาที่บ้านหลังเกิดเหตุหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
หัวหน้ากู้ภัยเลยคุณสมชาติชุ่มชื่น บอกว่าพอได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปตรวจสอบนะครับ
ไปถึงเนี่ยพบว่านายอัธพลถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
อยู่ตรงจุดที่เป็นประตูห้องนอนที่หน้าอกมีรอยกระสุนที่ยิงเข้าไป
ร่างผู้เสียชีวิตนะฮะนอนอยู่ ทางเข้าทางเข้าห้องตรงระหว่างประตู
ผู้เสียชีวิตนอนนอนอยู่ในสภาพหงายท้องแล้วก็เลือดจมกองเลือดอยู่
เราก็ได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่ให้ มุดนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ส่งที่โรงพยาบาลเลย เพื่อทำการตรวจวิถีกระสุน
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงสายวันนี้ตำรวจสพเมืองเลยนำตัวนายเอกบุรุษออกมา
สอบปากคำเพิ่มเติมนะครับก็สอบปากคำอยู่สักสองชั่วโมง ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีคนมาทำเรื่องยื่นเรื่องขอประกันตัวนะครับ
ซึ่งนายเอกบุรุษเป็นครูนะฮะก็มีผอโรงเรียนเนี่ยในจังหวัดเลยสองคนด้วยกัน
มาใช้ตำแหน่งผอคนละห้าแสนช่วยประกันตัวออกไป
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยอะไรเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวนะฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ
เพื่อเตรียมจัดงานศพให้นายอัธพลที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อคืน
แม่ของผู้ตายบอกว่าคนตายคือลูกชาย ส่วนคนยิงคือลูกเขย
ขณะที่ภรรยาของนายอัธพล วันนี้ก็พาเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสอบแล้วก็เก็บพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับ
ในจุดที่เกิดเหตุ ก็ใช้เวลาอยู่สักห้าสิบนาที

ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีมีอาชีพรับจ้างกรีดยาง
แล้วก็เคยต้องโทษคดียาเสพติดเพิ่งพ้นโทษออกมาได้สี่เดือน
ขอยืนยันว่าสามีกับตัวของนายเอกบุรุษเนี่ย
เขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน
ถามว่าเอาแล้วเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าที่มีเรื่องมีราวกันในงานแต่งเนี่ย
ก็น่าจะมาจากคือสามีเธอเมานั่นแหละ
เพราะว่าดื่มเหล้าตั้งแต่เที่ยงวันเมื่อวานนี้
จนดึกดื่นที่มีเรื่องกันเนี่ยแล้วก็ยิงกันตายเนี่ยคือเที่ยงคืน
ส่วนนายเอกบุรุษนะครับตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้น
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเดี๋ยวจะเชิญพยานแวดล้อมบุคคลต่างต่าง
มาสอบปากคำมาขยายผลเพิ่มเติม ว่าทำไปเนี่ยเพื่อป้องกันตัว
หรือว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่ นี่นะคะเป็นเครือยาศกันแท้
ใช่ครับ สาเหตุอาจจะมาจากการดื่มเหล้าส่วนเรื่องนี้สาเหตุ